อาจารย์จะเริ่มตีกี่โมงครับวันนี้ ตีสี่
ตีสี่ทุกวันครับเหมือนเดิม ไม่

ครึ่งชั่วโมงครับตีสี่ถึงตีสี่ครึ่ง
ไม่ถึงตีสี่ครึ่งดีอะประมาณ ตีสี่ยี่สิบ โย โส ภะคะวะ
ระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้า
นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์
ดูข่าวนี้นี่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลายเป็นข่าว
ทีนี้ จะถามคุณผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยเผื่อว่าบ้านใครคอนโดใครที่อยู่ใกล้กับวัดครับ
เคยได้ยินไหมคะ เสียงระคังที่พระท่านตี ตอนเช้ามืดเลยกับตอน เย็น ครับ อือฮึใช่ครับ
รู้สึกยังไง
บ

บ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
สวัสดีค่ะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
เอาเลย
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ

ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ก็ไม่น่าจะดังกึ่งนะ
ผมว่าเขาอาจจะลืมไป

ความเข้าใจกัน ว่า แต่ก็พยายามช่วยกันทั้งสองฝ่ายก็ต้องช่วยกัน บวรนะครับบ้านวัด

ครับ อ่า

ก็อยู่ด้วยความเป็นสุขครับพูดง่ายๆอยู่ด้วยความเป็นสุข